คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ที่วัดโพสว่างที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสเกต
เมื่อสองวันก่อนค่ะทางคณะกรรมการวัด
กับชาวบ้านในพื้นที่ สี่สิบห้าสิบ คนเลยมาคุยกัน
บอกว่าอยากจะตรวจสอบและทวงถามทรัพย์สินของทางวัดหน่อย
จะไปทวงถามจากเจ้าอาวาสวัดที่ตอนนี้เนี่ยหายไปหลายวันแล้ว นะฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นเป็นหายหาย
คือเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่ นี่
ตอนนี้หายไปเลยพระรูปนี้นะคะ แล้วได้ข้อมูลมาว่าพระรูปนี้
พาผู้หญิงไปเปิดสวนอาหารทำคาราโอเกะอยู่อำเภอสำรงทาบสุรินทร์

ใช่ทรัพย์สินของวัดมันหายไปเป็นล้านไง
คนทำบุญถอดผ่าป่าอะไรอย่างนี้ทรัพย์สินมันหายไปไหน

ทีนี้ค่ะแม่ของพระมหาจักรพงศ์คุณแม่บุญล้ำอายุหกสิบกับทนายความ
ก็มาร่วมหารือกับชาวบ้านด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากรู้หลายอย่าง
โฉนดของวัดสมุดบัญชีอะไรต่างย้อนหลังเนี่ย

แม่ของพระมหาจักรพงศ์ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ รับปากเลย ครับ

พามาเคลียร์กับชาวบ้านและคณะกรรมการวัด

แค่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ

แล้วก็ทะเบียนวัดแล้วก็สมุดบัญชี
สมุดบัญชีวัด อ่ามีไหมเจอไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ด้วยกันครับ

พอเขาเห็นรถเรา
เก้าเก้าสามสองเขาก็เดินเจ้าเจ้าเจ้าเอาเลย

ป้าเนี่ยเห็นเขาใส่ชุดโยม
นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ที่สำโรงทาบเพราะป้าไปขายผัก ในวัดนี้ใช่ไหม
เห็นรถเขาก็จำได้แหละว่ารถป้า

ชาวบ้านจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่
เจ้าของที่ดินที่เจ้าอาวาสกับผู้หญิงไปเปิดร้านอาหารเป็นสวนอาหารเป็นคาราโอเกะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไปดูที่ร้านเนี่ยยังเห็นโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นของวัดอยู่เลย
เขาก็เลยขนกลับวัดกันไปเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ชายคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุติ
เขาบอกว่าให้เรียกผมว่านายผัดเผ็ด

ผัดเผ็ดให้ข้อมูลเจ้าอาวาสวัดแบบนี้นะคะบอกว่าคือตอนนี้เขาศึกแล้วนะคะ
ศึกแล้วนะคะเหมือนกับไม่ได้เป็นพระแล้วอะค่ะ

ต้องเรียกเขาว่านายจักรพงศ์แล้ว

นายจักรพงศ์ ไปที่ร้านอาหารกับผู้หญิงเป็นประจำบอกว่าเป็นแฟน
แล้วพกเงินทีหลายหมื่นนะคะเงินอยู่ในถุงก๊อบแก๊ป
บางทีเป็นเหรียญด้วยเป็นอะไรด้วยแล้วก็ชอบแจกเงินให้กับพนักงานร้าน
แล้วก็บอกว่าผมเป็นทหารพรานอยู่ชายแดน
นี่นะคะเนี่ยร่วมกับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจับกลุ่มของหนีภาษี
เงินเนี่ยเป็นค่าปรับทั้งนั้น เงินสดเลยเยอะ อืม
ส่วนเหตุผลที่โกนหัวโกนคิ้วเนี่ยแฟนบอกว่าต้องไปปฏิบัติธรรมถือศีล
วันก็เลยต้องโกนหัวโกนคิ้ว คนที่ให้ข้อมูลกับเราในผัดเผ็ดอะ
เขาบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นเจ้าอาวาสวัด
หรือว่าไปเอาเงินทรัพย์สินอะไรของวัดมาเขาบอกเขาไม่รู้จริง
พ่อคิดว่าเงินตรงที่เขาเอาเอามาโชว์เราเนี่ยเอามาแจกคนนู้นคนนี้คนนั้นคิดว่าเงินตรงนี้มันมาจากไหน

ผมผมผมไอ้ย่าเทียมอะครับแล้วก็ของวัดอะไร
ตุ๊กติ๊กเป็นตุ๊กไอ้ตะก้าสาร
เป็นจักรยานเป็นตะก้าไม้ไหว

ว่าเขาเอาพวกอุปกรณ์นี้มาจากไหนซื้อมาหรือว่ายังไงครับ
คือไปมาแล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ

เพราะว่าวัดเนี่ยเขาต้องมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินอะไรต่างของวัด
จ้าวาดวัดจะศึกนี้ต้องแจ้งสำนักพุทธในพื้นที่ด้วยนะฮะ
แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาบอกอ้าวแล้วไปร้านอาหารตรงนั้นก็มีทรัพย์สินของวัดอะไรไปด้วย
ใช่ค่ะโต๊ะเก้าอี้อะไรก็เอาไปแล้วศึกตอนไหนก็ไม่รู้
อดีตเจ้าวาดก็เนี่ยมีคนยืนยันบอกใช้เงินใช้ทองฟุ่มเฟือยเหลือเกิน

ท่านผู้ชมครับเราก็เลยไปที่บ้านโคกแดงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสเกต
หลังจากมีข้อมูลว่านายจักรพงศ์อดีตเจ้าวาดเนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านของพี่สาวนะครับ
นี่ไปเจอนะฮะ ลักษณะมีสวนยางด้วยนะครับนะมีรถกระบะอยู่สองคันรถไถคันหนึ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ด้วย
ก็อาจจะเป็นของพี่สาวเขานะคือพี่สาวบอกว่าใช่จักรพงศ์เนี่ยศึกแล้วมาอยู่ที่นี่จริงแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไปแล้ว
น้องชายบอกว่าจะไปอำเภอวังหินนะ ส่วนไอ้เรื่องราวต่างนานาเนี่ยที่ถูกชาวบ้านกล่าวหายืนยันว่าไม่จริง
เพราะที่น้องชายมาอยู่ด้วยก็มากรีดยางนะไม่มีทรัพย์สินอะไรมาเลยนะไม่ได้เอาของวัดไปใช้ที่ร้านอาหารด้วย
ส่วนน้องชายจะไปเปิดคาราโอเกงคาราโอเกะอะไรพี่ก็ไม่รู้ น้องชายศึกทำไม ก็ชาวบ้านเขาขับไล่ไง
น้องชายก็เลยศึกเธอยืนยันนะครับว่าน้องชายไม่ได้หนีไปกับผู้หญิงแล้วศึกแล้วเอาทรัพย์สินของวัดไป
ที่ชาวบ้านกล่าวหาเรื่องเงินทำบุญของวัดมันหายไปเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้เหมือนกันว่าหายไม่หายอะไรยังไง
หรือถ้าเอามาแล้วจะเอาไปไหนอะไรยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชี้แจงก็แล้วกันเห็นน้องชายบอกว่าจะชี้แจง
พี่สาวเขาบอกจะมีทนายความชี้แจงด้วยนะ
แล้วเขาบอกไหมครับว่าตอนนี้เงินอยู่ที่ไหนหมดครับ
ตอนนี้ก็ไม่ทราบค่ะตอนนี้ต้องให้รอให้ทนายนะคะเป็นคนชี้แจงค่ะเพราะว่าให้ทนายเป็นคนชี้แจงให้เพราะว่าบัญชีอะไรที่ว่า

จะพูดกันพรุ่งนี้รอเตรียมรับข่าวพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะให้ทนายเข้าไปไปชี้แจงเลยเพราะเพราะว่าคือแบบว่าคือการที่จะพูดไปนี่เป็นพี่สาวเขาจะไม่จะไม่

ไม่รู้เรื่องกับน้องมากคือเขาหน้าที่นี้เขามอบให้ทนายจัดการแล้ว
เพราะว่าพวกผมก็ไม่รู้เรื่องนะ
จะรู้ก็แค่ว่าให้เขามาทำข้อไก่ให้แค่นั้น แล้วก็รื้อบ้านหลังเล็กให้พี่สาวให้พี่แค่นั้นพอ
เขาบอกไหมทำไมต้องเอาพวกโต๊ะเก้าอี้ของวัดเนี่ยไปใช้ที่ร้านอาหารที่เขาไปเปิดครับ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
เพราะว่าทางวัดเขาก็มายึดคืนไปแล้วเอากลับคืนไปแล้ว
อยู่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอีกอย่างอันนี้ข้อหานี้ยังไม่ได้ลื้อค่ะยังไม่ได้พูดกัน ค่ะ